กรนะครับเขาเนี่ยนะฮะสร้างรายได้จากพืชชนิดหนึ่งที่เขาเรียกกันว่าหัวผักกาด
แต่เอาจริงมันก็มีหลายชื่อจะเรียกหัวใช้เท้าก็ได้
ถามหน่อยสิว่าเขาสร้างรายได้ได้อย่างไรจากพืชผักชนิดนี้
ติดตามพร้อมกันในช่วงเกษตรทำเงิน
เอาละเกษตรทำเงินวันนี้ฮะพาคุณผู้ชมมาที่บ้านประดู่ตำบลแนงมุดอำเภอกาบเชิง
รวมตัวกันเก็บเกี่ยวหัวชัยเท้าหรือหัวผักกาดขาวจากผืนนา
ที่เขาก็เรียกผักกาดหัว

เกษตรกรส่วนใหญ่เขาปลูกกันหลังจากทำนาปีเสร็จไง
สร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชนอย่างมาก
ปลูกผักชนิดนั้นปลูกพืชชนิดนี้
เป็นการรอและเป็นการหมุนเวียนกันไป
หัวใช้เท้าหรือว่าผักกาดหัวผักกาดขาวเนี่ยนะฮะ
เขาจะนำไปแปรรูปเป็นหัวผักกาดเข็ม
เฮ้ยทำเล่นไปโอ้ประกาศเค็มเนี่ยทำดี
ขายดีมากเลยนะ ถูกต้องครับน้องใบตองก็ อร่อยด้วยนะ
ษตรกรครับเขาจะนำหัวผักกาดที่ตัดไปแล้ว
ไปใส่ไว้ในหลุมที่ปูด้วยพลาสติก
เดี๋ยวจะได้เห็นนะปูด้วยพลาสติกเอาไปเนี่ย

หัวผักกาดแบบขาว อวบ ใหญ่ๆอย่างเงี้ยฮะ
แล้วทำการโรยด้วยเกลือทะเล
ไม่ใช่โรยไปเยอะแยะจนมากเกินไปนะ
ในปริมาณที่เหมาะสม ไม่งั้นแล้วก็โอ้โหเค็มเค็มเค็มเลยนะครับ ค่ะ
อย่างนี้เขาจะทำสลับกันเป็นชั้น
เพื่อให้เกลือหมักปะปนอยู่ในตัวหัวผักกาดอย่างทั่วถึง
พูดง่าย หัวผักกาดชั้นหนึ่งโรยเกลือไปชั้นหนึ่ง
หัวผักกาดตามไปอีกแล้วโรยเกลือลงไปใหม่
ในทุกชั้นของหัวผักกาดมันจะมีเกลืออยู่ครับ
จากนั้นนะฮะเกษตรกรก็จะทำการเอาผ้าคลุมปิดเอาไว้
ปิดเอาไว้เลยเนี่ยหัวผักกาดเนี่ยมันต้มมาอยู่ตรงนี้
แล้วจะทำการผึงลมผึงแดดด้วยและนำหัวประกาศลงไปหมักในหลุม
หลุมเกลือเนี่ยทำแบบนี้หมุนไปหมุนมาเดี๋ยว เปิดมาให้แดดมันส่อง ค่ะ
สักพักแล้วก็กลบไปใหม่ ห้าถึงหก รอบ
จนกว่าอะไรหัวผักกาดมันจะฟีบเล็กลง
นั่นแหละครับมันรัดตัวเนื่องจากเกลือดูดน้ำออกจากหัว
และทำให้หัวผักกาดเค็มนั่นเองนี่อย่างนี้เค็มแล้ว
ซึ่งเกษตรกรนะคนที่เขามีความชำนาญไม่ต้องกินนะแค่ดม
ก็รู้แล้ว เขาบอกว่าดมดมดมดูดูดูลักษณะรู้เลยว่าใช้ได้หรือไม่ได้
ก็คือคุณพี่ไสงามแก้วลอยและคุณพี่นัทธินีแท่นดี
เป็นเกษตรกรผู้ปลูกหัวผักกาดบอกกับทีมงานตลอดข่าวของเราว่า
ครอบครัวเขาเริ่มปลูกหัวผักกาดขาวมามากกว่าสามสิบปี
มีประสบการณ์และปลูกกันในช่วงระหว่างเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม
อ้าวนี่มันก็ปีใหม่ใช่ไหมมกรากุมภา

ช่วงเวลาประมาณสักสี่สิบห้าวันเก็บขายได้แล้วน้องใบตองครับ
สำหรับรายได้เมื่อนำผลผลิตมาแปรรูปจำหน่าย
เท่าไหร่รู้ไหม สามหมื่น เท่าไหร่
โอ้โหเอามาแปรรูป

ชาวบ้านบอกว่าเขาเนี่ยจะทำหัวประกาศเข็มขาย
ในพื้นที่ก็ยังมีโรงงานของพี่ธนกฤษ
เจียระวัฒนากรที่ผลิตหัวประกาศหวานขายด้วยนะ
นอกจากแบบเค็มแบบหวานก็มี

ถือว่าเป็นของดีของเด่นของจังหวัดสุรินทร์เลยนะครับคุณผู้ชมครับ

คือเอาไปทำอะไรดีใส่ไข่เจียว

แต่ถ้าแบบว่าอันใหญ่หน่อยนะไม่ได้แบบเป็นฝอย

น้ำซุปมันจะหวานมาก
คุณไม่กินน้ำตาลถ้าอยากกินหวานขนาดนั้น
มันหวานธรรมชาติจากหัวชัยเท้าหวาน

เดียดีนะเราก็ สร้างรายได้ได้จริงๆแล้วก็เก็บเอาไว้ขายได้นานระยะ ยาวด้วยนะคะ ครับอืม